เรื่องนี้กันต่อคุณผู้ชมคะมันซ้อนกันอยู่สองเรื่อง
ก็เลยทำให้ผู้ประสบเหตุเนี่ยมีความสงสัยว่าเป็นเรื่องเกี่ยวเนื่องกันหรือเปล่า
ผู้หญิงคนนี้ค่ะเขาบอกว่าเจอผู้ชายคนนึงแต่งกายคล้ายกับพระ
แล้วมายืนเขย่าประตูบ้านเขากลางดึกค่ะก็ตกอกตกใจนะคะ
กลัวว่าจะไม่ปลอดภัยค่ะ
เออ คนเราไม่รู้จักกันครับ เออไม่รู้จักแล้วมึงมาละลานบ้านคนอื่นเขาทำไม มึงใส่กางเกงมาตัวเดียวอย่างเงี้ย ผมอนาจารถ่ายถ่ายคลิปไว้ ไอ้ ใช่ถ่ายอยู่แล้วแม่ถ่ายแม่ถ่ายตลอด ถอดมึงถอดมึงถอดเลยถอดอนาจารเนี่ย เนี่ยค่ะคือถ้าดูจากลักษณะท่าทางแล้วผู้ชายคนนี้ก็ไม่ไม่ไม่ธรรมดา
ไม่ไม่ได้ ปกติ เหมือนกับลักษณะทางผู้ก่อเหตุเขาบอกเหมือนผู้ที่ประสบเหตุเขาบอกเหมือนกับเมาอะ อ่าอ่า ใช่ฮะ
เหมือนกับเมาแล้วมาโวยวายมาเขย่าประตูนะคะนี่คือเหตุการณ์ที่บ้านหนองบัวตำบลกวนวัน
อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายเอ่อทางผู้เสียหายบอกผู้ชายคนนี้มาก่อกวนอาละวาดที่หน้าบ้าน
กลัวมากเลยเรื่องความปลอดภัยนะคะผู้สื่อข่าวก็เลยลงไปตรวจสอบข้อเท็จจริงค่ะ
ไปพบกับผู้ที่โพสต์คลิปนี้นะคะเล่าให้ฟังบอกประมาณบ่ายสามของวันที่สิบแปดกันยายน
อันนี้คือเขาย้อนไปเลยนะคะบ่ายสามสิบแปดกันยายนวัดปทุมพนารามที่อยู่ห่างจากบ้านเขาประมาณห้าสิบเมตรเนี่ย
ตีกลองแล้วเสียงดัง แฟนของเขาซึ่งเป็นตำรวจเห็นว่าเขาไม่สบายปวดหัวอยู่ ฮะ
ก็เลยไปขอร้องวัดบอกเบาเสียงกลองลงหน่อยแต่ว่าทางวัดบอกว่าเป็นประเพณีทุกวันพระ
วัดจะตีกลองเพื่อให้ชาวบ้านสวดมนต์ เนี่ยค่ะอันนี้คือคือจุดหนึ่ง อ่า
แต่พอหลังจากนั้นตกดึกสามทุ่ม ก็เกิดเหตุการณ์อย่างที่เราเห็นในคลิปนี่แหละค่ะ
มีผู้ชายสวมผ้าสีเหลืองส้มคล้ายผ้าสบงแต่เธอบอกไม่แน่ใจว่าใช่พระหรือเปล่า
มาตะโกนด่าทอเธออยู่ที่ประตูรั้วหน้าบ้านพยายามจะปีนรั้วเข้ามาแล้วพูดจาไม่รู้เรื่อง
เธอก็โทรแจ้งตำรวจปรากฏว่าระหว่างรอตำรวจเนี่ยค่ะ
มีผู้ใหญ่บ้านขี่มอเตอร์ไซค์มา แล้วก็พาตัวผู้ชายคนนี้ออกไป ครับ
เนี่ยค่ะเธอก็ตามไปที่บ้านผู้ใหญ่บ้านนะคะแต่ได้รับคำตอบบอกไม่รู้ไม่เห็น
หลังจากนั้นเธอเลยไปแจ้งความเอาไว้เพราะรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยค่ะ
เราไม่ปลอดภัยอะค่ะ แล้วอยู่ๆคนไม่รู้จักกัน
คนเมาคนอะไรมาอารวาสหน้าบ้านเราพยายามจะปีนเข้าบ้านเราแบบเนี้ย
แบบถามหาความ ความ ความเป็นธรรมอยู่อยู่ตรงไหน
แล้วยิ่งแบบดูสิผู้นำชุมชนเป็นแบบนี้
เบาเสียงกลองด้วยนะ คะผู้สื่อข่าวก็เลยไปที่วัดปทุมพนาราม อ้อ
ไปที่นั่นเนี่ยนะคะเป็นจังหวะที่ชาวบ้านเขากำลังประชุมร่วมกับ
พระครูปทุมพัฒนกิจเจ้าอาวาส ถึงกรณีเมื่อวันก่อน นี่ไง ครับ
ที่แฟนของเธอเนี่ยบุกไปที่วัดแล้วก็ขอให้เบาเสียงกลอง
คือชาวบ้านก็ไม่พอใจในประเด็นนี้เพราะเห็นว่าพฤติกรรมนี้
ดูหมิ่นพระพุทธศาสนานะคะ อันนี้ผู้สื่อข่าวก็เล่าให้ฟังนะคะ
ขณะที่นายสมบัติลาพาณิชย์ผู้ใหญ่บ้านบอกว่า
ชายที่ไปโวยวายหน้ารั้วบ้านผู้เสียหายเนี่ยไม่ใช่พระ
ที่เห็นใส่ผ้าคล้ายสบงจริงแล้วเป็นผ้าเช็ดตัวสีส้ม
เขาก็เลยพากลับไปส่งที่บ้านค่ะ
ใครไม่รู้ ไม่ใช่ครับ ผู้ชายคนนั้นเป็นพระหรือเปล่าคะ
เป็นประชาชนทั่วไป ผ้าผ้าเช็ดตัว เป็นสิ่งที่ซื้อมาใช้ได้ แต่ทำไมเขาใส่เหมือน
ใครจะใช้สีอะไรมันเป็นสิ่งที่ห้ามกันไม่ได้ใช่ไหมครับ
เขาเป็นคนธรรมดา อยู่ที่ หมู่บ้าน นี้ คนธรรมดาบุคคลทั่วไป อยู่ในหมู่บ้านนั้น
อันนี้ผู้ใหญ่สมบัติก็ได้เฉลยนะคะว่าสรุปว่าคนนั้นไม่ใช่พระ
ขณะที่นายเกรียงไกรสนองผันกำนันตำบลกวนวันค่ะ
ก็พาตำรวจไปคุยกับผู้เสียหายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วสุดท้ายก็มีมติกับชาวบ้านด้วยนะคะว่าวันพรุ่งนี้จะให้
ชายผู้ก่อเหตุเนี่ยมาขอโทษผู้เสียหาย
ส่วนทางผู้เสียหายก็จะมาขอขมาทางวัดด้วยเช่นเดียวกัน
มันก็เป็นเหตุการณ์ทับซ้อนสองเรื่องที่เกิดไปด้วยกัน
สอดคล้องกับเรื่องของเวลากันพอดีนะคะ ครับ